แต่เรื่องของการต่อสัญญาคุมทีมนั้นเจ้าตัวบอกว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของสโมสรครับ
เมื่อวานนี้ทศตวรรณศรีปานพาทีมเมืองทองยูเนเต็ดเอาชนะเชียงรายยูเนเต็ด สองต่อ
ถือเป็นแชมป์ที่ สาม ตลอด สอง ปีที่คมทีมกิเลนพยอง
แต่เรื่องการต่อสัญญายังตอบไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าทุกคนพอใจผลงานหรือไม่
ทั้งผู้บริหารแฟนบอลและนักเตะ ซึ่งคาดว่าจะมีการพูดคุยกันเร็วๆนี้ครับ